คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายกันหน่อยนะคะ
ชาวบ้านเขาไปหาของป่าในป่าไม้สัก
ปรากฏว่าไปเจอโครงกระดูกมนุษย์ถูกเผาทิ้งไว้
ก็เลยแจ้งตำรวจให้ลงพื้นที่มาตรวจสอบ
ตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย
ยังไม่ทราบว่าเป็นใครมาจากไหนอย่างไรเพศอะไรอายุเท่าไหร่นะคะ
แต่สันนิษฐานแบบนี้คาดว่าน่าจะถูกฆ่าจากที่อื่น
แล้วก็นำศพมาราดน้ำมันเผาทิ้งอำพรางคดีค่ะ
ช่วงสายของวันนี้นะคะตำรวจภูทรแม่จันทร์ได้รับแจ้งจากนายนรงค์
วงแหวนเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้าตำบลแม่จันทร์อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงราย
ว่ามีชาวบ้านไปหาของป่าไปพบโครงกระดูกมนุษย์ถูกเผา
ภายในสวนป่าไม้สักกิวทับยางบ้านปงตองต้นห้าง
ก็เลยเดินทางลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปพร้อมกับในอำเภอแม่จันทร์
พิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ไปถึงจุดเกิดเหตุห่างจากถนนเข้าไปสักประมาณสองร้อยเมตร
บริเวณใต้ต้นกอหวายพบชิ้นส่วนโครงมนุษย์
กระดูกข้อเท้าขวาสบ้าหัวเข่าข้อนิ้วมือซี่โครงฝาเท้าแล้วก็หัวกระโหลก
ขณะนี้ยังไม่ทราบว่าผู้ตายเป็นใครนะคะ
ส่วนความสูงสักประมาณ๑๖๐๑๗๐เซนติเมตร
ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องตรวจหาโลหะมาตรวจสอบ
พบกระดุมเสื้อโลหะหนึ่งเม็ดก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
เบื้องต้นสภาพศพถูกเผาผู้ตายอยู่ในลักษณะคือนอนคว่ำ
ขาขวาเหยียดตรงขาซ้ายงอเข่าไม่พบขดลวดของยางรถยนต์
สันนิษฐานว่าคนร้ายใช้น้ำมันเชื้อเพลิงราดก่อน
แล้วก็จุดไฟเผาเพื่ออำพลางศพแล้วก็ยังไม่พบพยานที่เห็นเหตุการณ์นะคะ
คาดว่าโครงกระดูกที่ถูกเผาเนี่ยน่าจะถูกเผามาแล้วไม่ต่ำกว่าสองเดือน
ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามนายนโรงเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบห้า
ให้การกับเจ้าหน้าที่บอกว่าจากการตรวจสอบไม่พบว่ามีคนในหมู่บ้าน
แจ้งความคนหายอาจจะเป็นขบวนการค้ายาเสพติดที่ขัดแย้งกันเอง
แล้วก็ฆ่าทำลายหลักฐานเนื่องจากว่าพื้นที่ป่าศักดิ์เนี่ยอยู่ห่างจากชายแดนเนี่ยไม่ไกล
ตำรวจค่ะได้มีการรวบรวมหลักฐานในจุดเกิดเหตุไปตรวจหาเบาะแสว่าคนตายเนี่ยเป็นใคร
พร้อมกับส่งศพไปที่แพทย์นิติเวชโรงพยาบาลเชียงรายราชประชานุเคราะห์
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้ง
แล้วเดี๋ยวจะตรวจดีเอนเอรวมทั้งประสานไปยังโรงพักต่าง
ว่ามีการแจ้งความคนหายไว้หรือไม่เพื่อที่จะเร่งคลี่คลายคดีที่เกิดขึ้นค่ะ